พูดถึงที่ท่องเที่ยวเนี่ยไม่ว่าจะทะเลภูเขาน้ำตกล้วนแล้วแต่จะสวยงาม
เหมือนสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนั่นก็คือทุ่งดอกทานตะวันคุณผู้ชมค่ะ

มองลงมาแล้วสวยขนาดไหนค่ะ

ค่ะ จะได้เห็นภาพ ครับ
มีกระด้งหรือยัง จะบินนะ

ไม่ต้องใช้นี่เราดูผ่านโดรนนะฮะ
แบบว่าดูเป็นภาพมุมสูงเลยนะคะ
จะเห็นทุ่งทานตะวันสีทองหนองทึงค่ะ
อยู่ที่ตำบลหัวนาคำอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อค่ะเด้อ
ช่วงนี้ใครจิตใจห่อเหี่ยวอยากจะเติมความสุขสดชื่น

เพราะตอนนี้ดอกทานตะวันกำลังเบ่งบานสะพรั่งชูช่อรับแสงแดดสวยงามมากมาย
นักท่องเที่ยวจะต้องแห่แหนกันมาเพื่อมาถ่ายรูปอัพลงโซเชียล
แล้วเขาก็มากันแบบนี้ค่ะมากันเป็นครอบครัวลูกเด็กเล็กแดง
มากันเป็นคู่รักเป็นญาติพี่น้องเป็นเพื่อนฝูงมากันได้หมดไม่ผิดหวัง
เราไปคุยกับนายกเทศมนตรีตำบลหัวนาคำก็คือดาบตำรวจโสพันธ์ภูพานทองนะคะ
ท่านเล่าให้ฟังบอกว่าแต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ว่างเปล่า
ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรหรอกค่ะหลัง
หลังก็มีแนวคิดว่าอยากจะให้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ให้นักท่องเที่ยวได้มาแวะถ่ายรูปกัน ก็เลยเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้มาปลูกทานตะวัน
โดยทำมาห้าปีนะคะนักท่องเที่ยวก็เริ่มเพิ่มขึ้นมาเรื่อย
ก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาชมไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนคนนะคุณ
ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะโดยทุ่งทาน
แน่นอนเลยค่ะว่าน่าจะเป็นอีกแห่งหนึ่งนะคะที่คู่รัก
นั้นจะไปถ่ายเซลฟี่จะไปถ่ายรูปบันทึกเอาไว้ในความทรงจำและอย่าลืมค่ะ
เก็บไว้คนเดียว แชร์ให้พวกเราชาวตลอดข่าวได้ดูกันด้วย ยังไง อ๋อแชร์

ค่าแชร์ไม่แพงนะครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่าแชร์อะไรเรา

แชร์คือแชร์แบ่งปันมาให้เพื่อนที่อยู่ในโซเชียลมีเดีย

ก็จะเป็นเท้ากำลังหาลูกแชร์อยู่

ลูกแชร์ นี่ไม่แชร์

แบ่งปันการดูนะภาพสวย

ฟรีนะเข้าฟรีชมฟรีไม่เสียสตางค์อะไรเลย

ช่วงเวลาสำคัญมันมีแค่ช่วงนี้นะ

เพราะถ้าผ่านพ้นไปเอาทานตะวันมันเหี่ยวแห้งแล้วนะ

ใครรู้แล้วก็อย่าลืมเตรียมปักหมุดไปเที่ยวกันนะจ๊ะ